แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนงานสำคัญนะครับในหลายวันที่ผ่านมาเนี่ย
เขาก็มีการรวมตัวกันทั้งหน่วยงานต่างนะครับรวมไปถึงจิตอาสา
มีการเตรียมความพร้อมสำหรับงานพระราชพิธีด้วยการปรับแต่งภูมิทัศน์ให้พร้อม
สำหรับในงานนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ถนนราชดำเนินนะครับ
ผมพาไปดูบรรยากาศกันหน่อย บรรยากาศที่ได้รับการตกแต่งอย่างสวยงาม
จากความร่วมมือจากหลายฝ่ายหลายภาคส่วนนะครับก็ทำให้เกิดความสวยงามมากเลยทีเดียว
ทำให้ถนนราชดำเนินที่จะเป็นเส้นทางพระราชดำเนินในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในครั้งนี้
คักอีกครั้งประชาชนต่างพากันมาชื่นชมความงามในการตกแต่งถนนราชดำเนินแห่งนี้
แล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งในงานสำคัญงานประวัติศาสตร์ของประชาชนชาวไทยครับ
นอกจากถนนราชดำเนินที่ได้รับการปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามแล้วนะครับ
บริเวณถนนหลังศาลาว่าการกระทรวงกลาโหม ตรงนี้โอ้โหในช่วงเวลากลางคืนคุณผู้ชมดูสิครับ
คลองให้สวยงาม เห็นหลอดไฟพวกนี้แล้วโอ้โห
สวยงามจริงนะในช่วงยามค่ำคืนแบบนี้คุณนิวนาว
ใช่แล้วถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเวลาปกติ

เป็นพระราชพิธีสำคัญเราก็ได้ร่วมชมบรรยากาศสวยแบบนี้แหละ
เนี่ยครับก็ไปถ่ายรูปกันเอาไว้นะครับเป็นที่ระลึกด้วย
เรียกได้ว่าเป็นการเตรียมความพร้อมจริงๆแล้วก็เป็นการสร้างความตื่นตาตื่นใจ
กับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทยในครั้งนี้ครับ
ถือว่าเป็นช่วงเวลาประวัติศาสตร์นะคะที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยได้เห็นพระราชพิธีสำคัญครั้งนี้
เรียกว่านับตั้งแต่ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จขึ้นครองราชย์ก็ย้อนกลับไปประมาณหกสิบเก้าปีเจ็ดสิบ
แล้วมาอีกครั้งนี้นะคะแล้วก็อีกนานเลยนะคะ

เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นบุญของประชาชนคนไทยของพวกเราจริงเลยนะคะ